เดี๋ยวนี้นะคะพฤติกรรมของคนร้ายเวลาไปก่อเหตุลักษัพไปขโมยของเนี่ย

ไม่กลัวกฎหมายไม่กลัวบาปตู้บริจงบริจาคอะไรก็เอานี่สิ่งที่เป็นสิ่งลี้ลับ
สิ่งที่คนเขาศรัทธาสิ่งที่แบบคนเขาเชื่อกันก็ไม่กลัว

ไม่กลัวจริงสารเจ้าแม่ตะเคียนทองที่จังหวัดอ่างทองอะค่ะเวลาคนเข้าไปบนบานสารกล่าว
เวลาได้อย่างที่บนก็เอาชุดไทยไปแก้บนไปขโมยชุดไทยที่เขาแก้บนกล้าไหมล่ะ
และคำว่าเจ้าแม่ตะเคียนกับคนไทยเนี่ยนะ

สิ่งลี้ลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนไม่กล้าคนไม่กล้าจะไปหยิบข้าวหยิบของหยิบอะไรมา
ขโมยมาสามสิบกว่าชุดนะคะแล้วเลือกชุดที่เป็นแบบเป็นสบายเฉียง
ใหม่ชุดดีชุดเก่าก็ไม่เอานะ

ก็คือบอกว่าย่องฉกชุดไทยแก้บน

ก็เลยคาดว่าคนร้ายไปขโมยชุดไทยเหล่านี้
เพื่อเอาไปให้คนเช่าให้คนใส่ กล้าไหมล่ะ ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ ไปดูกันหน่อยที่บรรยากาศศาลเจ้าแม่สร้อยทิพย์แม่สร้อยศรีสุวรรณอยู่ข้างที่ทำการเทศบาลตำบลศาลาแดงหมู่สองตำบลศาลาแดงอำเภอเมืองอ่างทองค่ะ ขอืม โอ้โฮ ครับ ครับ โมยใจกล้าจริงก่อนหน้านี้ก็ย่องเข้าไป ขโมยชุดไทยโบราณเครื่องประดับก็เอาไปนะคะอืม
อื้มมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
คือเขามีตู้กระจกใส่เอาไว้ให้เนี่ยแอบเปิดตู้แล้วก็เอาไปเลย
ทีมข่าวของเราไปดูนะคะที่นี่ก็สารที่นี่เนี่ย
ชาวบ้านเขาเคารพสักการะบูชากันเยอะมากนักเสี่ยงโชคก็ไปกันเยอะมาก
ปลูกสร้างด้วยไม้เนื้อแข็งอย่างดีเลยค่ะเป็นสาราทรงไทย
มีรูปปั้นหญิงสาวสวมชุดไทยห่มสบายเฉียง
ขนาดใหญ่ขนาดเล็กก็มีเต็มไปหมดเลยนะคะชาวบ้านก็เลยเรียกว่านี่คือ
สร้อยทิพย์และแม่สร้อยศรีสุวรรณ
ชาวบ้านเขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากเครื่องเส้นสักการะบูชาเต็มไปหมดเลยค่ะ
ไทยกว่าสามสิบชุดที่ถูกขโมยไปส่วนใหญ่ขโมยมาเลือกด้วย
เอาชุดใหม่ชุดที่ดูราคาแพงอะค่ะ
ราคาถูกชุดเก่ามันทิ้งเอาไว้นะมันไม่เอาไปนะคะ
แสดงว่าตั้งใจที่จะเอาไปใช้ต่อเอาไปขายหรือไปให้คนเช่าเลยอย่างนั้น
เลือกเลยชุดสบายเฉียงผ้านุ่งโจงกระเบนชุดไทยประยุกต์เนี่ย
ปกติแล้วสารเจ้าแม่สร้อยทิพย์แม่สร้อยศรีสุวรรณ
ในตู้กระจกก็มีชุดไทยโบราณหลากหลายประเภทนะคะ
ที่ชาวบ้านเอาไปแก้บนก็แขวนเรียงรายอยู่เป็นร้อยชุด
ชุดหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้ถูกนะคะ
ถ้าราคาถูกที่สุดก็ประมาณสักสี่ร้อยบาท
แพงหน่อยก็หลักพันนะคะ
ราคาไม่ถูกเลยเครื่องประดับ
สร้อยคอกำไรก็มี
คนร้ายก็เอาไปเหมือนกันเครื่องประดับก็
แพงอะเจ็ดร้อยถึงพันนึงอะค่ะ
ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในพื้นที่
รู้ว่ากล้องวงจรปิดหันไปทางไหน

คาดว่าน่าจะขโมยแล้วก็เอาไปขายตามตลาดนัด
ไม่ก็เอาไปขายที่ร้านเช่าชุด
ลบหลู่สารเจ้าแม่แบบนี้

คาดว่าเดี๋ยวไม่ก็ต้องเอามาคืน
ไม่ก็ต้องมีสิ่งไม่มงคลเกิดขึ้นกับคนร้ายนะคะครับ
ไทยโบราณที่คนนำมาถวายแก้บนเนี่ย
ทางคนดูแลสารเขาจะทิ้งเอาไว้นะคะ
เอาไว้ในตู้แบบนี้ค่ะระยะหนึ่ง
จากนั้นก็จะจุดทูบขออนุญาตเจ้าแม่
แล้วก็รวบรวมนะคะนำไปบริจาคให้กับเด็กนักเรียนตามโรงเรียนต่าง
เวลาเด็กนักเรียนเขามีการแสดงคุณภาคภูมิ
เวลาเขาต้องรำไทยต้องทำกิจกรรมอะไรต่างเหล่านี้
นักเรียนบางคนก็ไม่มีสตุ้งสตังค์ที่จะมาซื้อ
เขาก็จะเอาไปบริจาคให้กับน้อง
เด็กเหล่านี้แต่เนี่ยก็ดันมีหัวขโมยกล้ามากเข้าไปขโมย
เอาไปใช้ต่อเขาก็เอาไปใช้อย่างถูกต้อง บอกกล่าวเรียบร้อยถ้าไม่เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์เนี่ยใช่แล้วเขาก็บอกกล่าว

แล้วมันก็เก่าไปตามการเวลาเนี่ย
แล้วดูชุดแต่ละชุดเนี่ยใหม่ดีทั้งนั้น

มันไม่ใช่ว่าจะมีใครมาขโมยแล้วเอาไปขายอย่างนี้มันไม่ใช่
คือไม่กลัวไม่กลัวกฎหมายก็ไม่กลัวบาปกลัวกรรม

ไม่กลัวว่าจะถูกอาถรรพ์ลี้ลับอะไรเลย

ทีมข่าวเราก็เลยไปถามชาวบ้านกับคนแถวนั้นครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าสารของเจ้าแม่ตะเคียนแห่งนี้เนี่ย
อยู่ในพื้นที่ของวัดสังกระต่าย
เป็นที่ตั้งของสารเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ใจกล้ามากหัวขโมยเนี่ยแต่เดี๋ยวโดนแน่

อย่างชาวบ้านที่ดูแลวัดสังกระต่ายอยู่นะครับ
นางวิมลวันพรมอ่อนะฮะบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
ประมาณคืนวันที่ยี่สิบมีนาคมที่ผ่านมา
เพราะว่าตอนเช้าที่ยี่สิบเอ็ดตนมาที่วัดเนี่ย
ก็เห็นว่าชุดไทยหุ่นไม้แขวนเสื้อนี่กระจัดกระจายนะครับ

เพราะไม่คิดว่าจะมีใครกล้ามาขโมยไงค่ะ

นะครับก็มาช่วยกันเก็บกวาดมาตรวจเช็ค
พบว่าชุดไทยหายไปประมาณสามสิบกว่าชุด
เป็นชุดไทยสบายเฉียงชุดไทยประยุกต์แล้วก็เครื่องประดับที่สวยงามมากนะครับ
คือชุดไหนเก่านี่คนร้ายไม่เอาไปนะฮะชุดไหนตัดเย็บไม่ดีก็ไม่เอานะ

แสดงว่ามีเวลาด้วยมีเวลาเลือกด้วย
คิดว่าคนร้ายน่าจะมามากกว่าหนึ่งคนนะครับแล้วก็ได้นั่งเลือกชุดอย่างสบายใจ
คาดว่าคงเอาถุงหรือว่ากระสอบมาใส่ไปแล้วก็ลากไปทางด้านหลังวัด
ซึ่งเป็นป่าเพราะว่ามีรอยลากออกไปอีกซอยด้านหลัง

คนร้ายเนี่ยรู้เลยว่าถ้าออกหน้าวัดกล้องวงจรปิดเห็นแน่
เพราะว่าวัดสังกระต่ายอยู่ติดกับสำนักงานเทศบาลตะบนสารแดง
เขาฉีกถุงแล้วแต่ถุงเขาก็ไม่ได้เกะกะนะเขาฉีกถุงแล้วเขาก็กอง
ที่ใส่ในที่พี่เก็บไว้ข้างในส่วนมากจะเป็นผ้าถุงเล็กสบายก็เอาไปหมด
ก็คิดว่ายังไงก็เสียความรู้สึกอะเนาะ
แต่เราก็ยังไงก็ไม่รู้จะทำยังไง
ก็เขาขโมยไปแล้วอะ ไม่มี
ไม่มีแจ้งความเพราะว่าเราก็เชื่อว่าความศักดิ์สิทธิ์ของนะของแม่ตะเคียนทั้งสององค์เนี่ย
แต่ก็บอกกับแม่แล้วว่าอย่าไปทำอะไรเขาเลย ปล่อยก็ นะ
ส่วนสารเจ้าแม่ตะเคียนทองแห่งนี้นะครับ
คุณวิมลวันบอกว่าเมื่อสี่ปีนี่แหละคุณเขมสอน
สี่ปีก่อนเธอเองนี่แหละที่เป็นคนไปขอรถจากเทศบาล
ให้ไปรับต่อตะเคียนนี้มาจากคนรู้จักที่อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
เพราะว่าคนรู้จักเนี่ยไปซื้อต่อตะเคียนมาตอนนั้นไม่รู้ว่าไม้อะไรนะฮะ
ตั้งใจจะเอามาทำที่นั่งมีพระทุดงผ่านมาเห็นนะ
ก็มาบอกถึงสองรอบว่าเอาไปไว้ที่วัดเถอะนี่มันไม้ตะเคียน
คนที่ซื้อมาก็ไม่เชื่อค่ะจนกระทั่งคนในครอบครัวของเขาเนี่ย
เส้นเลือดในสมองแตกไป ตายไปคนหนึ่งนะฮะ
กิจการการงานก็ไม่ดีขึ้นก็เลยมาบอกนางวิมลวันนะฮะ
ช่วยเอาไม้ตะเคียนไปไว้ที่วัดให้หน่อยก็เลยไปเอามานะครับ
พอมาถึงก็มีคนมากราบไหว้มีคนเห็นเจ้าแม่ตะเคียนมาเข้าทรง
บอกว่าให้ย้ายจากหน้าโบสถ์มาไว้ด้านหลังตรงนี้ก็แล้วกัน
หลังจากนั้นก็ให้โชคให้ลาบคนที่มากราบไหว้อยู่ตลอด
รู้จักกันเนี่ยสามีเขาเป็นคนซื้อมาทำโต๊ะนั่ง
เพราะว่าร้านค้าเขาเป็นร้านขายของชำกับร้านขายข้าวแกง
ทีนี้พระทุดงท่านมาเจอแล้วท่านก็มาทัก
ทักว่าเป็นต้นตะเคียน ก็ให้เอาไปถวายวัด

ครั้งที่สองพระทุดงองค์นี้ก็มาอีกไม่เชื่อ
แต่ว่าย้ายจากทำโต๊ะนั่งไปบูชาที่บ้าน

สามีเขาป่วยแล้วก็เส้นเลือดในสมองแตก
แล้วก็ลูกสาวก็ทำธุรกิจคือไม่ดีเลย
เอารถที่เทศบาลไปใส่มา
เพราะเราไม่มีสถานที่สมัยก่อนตรงนี้จะเป็นเป็นดินหมด
แล้วมีแขกมาเที่ยวแล้วเขาก็ไปเข้าไปเข้าร่าง
ไปเข้าร่างแล้วก็บอกว่าให้ย้ายเขาที
เพราะว่าเขาอยู่ตรงนี้ไม่ได้เป็นหน้าพระเป็นหน้าโบสถ์
เราก็เลยบอกแล้วจะให้เราไปไว้ที่ไหนเขาก็ชี้ตรงนี้
ที่แรกตรงนี้จะเป็นป่าเป็นลก
เราก็เลยมาถากถางกันถากถางกันแล้วแล้วพี่มณัฐเนี่ย
เขาก็บอกว่าแม่ถ้าแม่มีจริงแม่ให้หนูถูกหวยสิ
เดี๋ยวหนูจะไปหาร่างมาให้แล้วพี่มณะก็ถูกหวยสามหมื่น
เขาก็ไปเอาเอาร่างแม่องค์ใหญ่มาก่อนค่ะองค์ใหญ่มาก่อนแล้ว
แล้วแขกมาเที่ยวอีกก็ไปเข้าร่างแขกอีกว่า
ฉันน่ะมีมีสองสองคนพี่น้องให้ไปหาร่างให้มาอีกองค์นึง อ่า

สองเจ้าแม่ นะ คุณมนัสนะครับก็บอกว่าเคยได้รับโชคลาภนะครับ ใช่
เจ้าแม่ตะเคียนทองถึงสามครั้งนะ
แล้วก็เคยได้ยินเสียงเหมือนกับมีเสียงเด็กมาเล่นของเล่นตอนกลางคืนแถวนี้ด้วยนะ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นอาถรรพ์หรืออะไรยังไงนะครับ
แต่เชื่อว่าคนที่ขโมยชุดไทยไปเนี่ย เดี๋ยวต้องเอากลับมาคืน ต้องเจออาถรรพ์แน่ ถูกหวยมาสามงวดติด สามงวดติดตอนแม่มาใหม่ๆแล้วก็อย่างชุดใหญ่เนี่ยก็ตอนนั้นถูกสามหมื่นก็เอาชุดใหญ่แม่มาเนี่ยหมื่นสองตอนนี้คือครั้งล่าสุดแล้วแต่จากนั้นมาก็ไม่ได้คนอื่นเขาได้กันแขกเขาได้กัน พอแขกเขาได้มาเขาก็เอาชุดมาถวายพอดีพอถวายเยอะๆตอนนี้ก็กระแส
มันมาแรงก็ขโมยลักชุดไปออกข่าวหน้าหนึ่งวันนี้ ก็ไม่เคยคิดว่าชุดจะหายเพราะไม่เคยเป็นประวัติศาสตร์ที่ว่าของที่นี่จะหาย
เพราะที่นี่มีไฟหมดครับมีไฟหมด
น่าจะน่าจะเป็นพื้นที่เพราะว่าถ้าเกิดคนเป็นแขกนี่เขาจะไม่ค่อยนานเท่าไหร่ไม่
เขาไม่ค่อยคิดหรอกแขกจะมาเที่ยวนอกจากคนพื้นที่เพราะว่าเขาต้องมาดูลาดเราแล้วว่า
อยู่ระบบไหนมีกุญแจไหมมีทางหนีที่ไล่ทางไหนเขาต้องรู้คนในพื้นที่
กลางคืนก็มีความรู้สึกว่าเหมือนมีคนมีคนมีเด็กมาเล่น
เพราะเวลาแขกเขาถูกหวยเขาก็จะซื้อของเล่นมาเปิดให้แขกเปิดให้เด็กเล่น
แล้วตอนนี้มันก็เหมือนกับว่าเรามาเนี่ยความรู้สึกว่าสัมผัสได้เลย ตอนต้องตอนมืดๆหน่อย
ชาวบ้านก็เลยตั้งชื่อว่าสารเจ้าแม่สร้อยทิพย์กับแม่สร้อยศรีสุวรรณไง

พอเป็นข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเช้าวันนี้นะครับ

ใครที่ได้ชุดไทยไปสวมใส่เนี่ย

คือถ้าจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง

ว่าจะต้องมาขอโทษมาเอา

ตอนนี้คงจะเอาไปวางขายตามตลาดนัด

ไม่ให้เกิดเหตุและขโมยในพื้นที่ด้วยนะครับ

นักท่องเที่ยวก็ยังคงมาตามปกติครับ
กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดนะครับ

เป็นโบสถ์ที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรียุธยาตอนต้น

คาดว่าสถานที่แห่งนี้เริ่มสร้างเป็นวัดเนี่ย

ตั้งแต่สมัยเสียกรุงศรียุธยาครั้งที่สอง
อดีตชาวบ้านบอกว่าที่นี่เรียกว่าวัดสามกระต่ายนะครับ
แล้ว กรมศาสนาเนี่ยก็ลงชื่อเอาไว้ในสมัยโบราณเลยนะครับ
ปัจจุบันเปลี่ยนมาเป็นวัดสังกระต่าย
ซึ่งกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน
ลำดับที่หนึ่งร้อยเก้าของภาคกลาง
แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับการเรียนรู้แห่งใหม่
ของจังหวัดอ่างทองด้วยนะครับ
ก็มีหลายอย่างครับที่โบสถ์ที่วัดแห่งนี้นะครับ

แต่มีต้นโพอยู่สี่ต้นอยู่สี่มุม
ช่วยกันค้ำพยุงโบสถ์เอาไว้
ต้นโพหนึ่งในสี่ต้นมีลักษณะแปลกด้วยนะครับ
ก็คือเหมือนกับเป็นรูปมือนะฮะ
เป็นต้นเดียวกันแต่ว่าถ้ามองแต่ละมุม
ก็จะแตกต่างกันด้วยนะครับ
บางทีก็มองแล้วก็เป็นรูปร่างเหมือนกับ
ฮนุมานมีหางมีลำตัวครบเลยนะครับ
ภายในโบสถ์ก็มีพระหลวงพ่อแก่นหลวงพ่อวันดีหลวงพ่อศรีหลวงพ่อศุกร์

ออกมาด้านนอกท่านก็จะได้กราบไหว้สารเจ้าแม่ตะเคียนทองนะฮะ
เจ้าแม่สร้อยทิพย์กับเจ้าแม่สร้อยศรีสุวรรณ
ก็แนะนำกันไว้เผื่อใครผ่านไปเข้าไปกราบไปไหว้ไปบูชากันนะฮะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็อยู่ในพื้นที่ค่ะ
เจ้าแม่ตะเคียนทองที่จังหวัดอ่างทอง
จากจะไปติดตามความคืบหน้าเรื่องของคนร้ายที่ไปขโมยชุดไทย

โอ้โหคนเยอะมากค่ะคุณภาคภูมิ
เพราะคนเขาบอกว่าเขาได้เลขเด็ดเลขดังจากที่นี่บ่อย

แล้วงวดนี้เลขท้ายคือเจ็ดสาม

อ๋อเหรอฮะใช่ค่ะเขาก็ไปแก้บนกันใหญ่เลยค่ะ
ก็บอกถูกหวยใต้ดินก็มีไม่สนับสนุนนะคะ
คือเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ย

ใช่ค่ะเขาบอกนี่เขาถูกเลขท้ายสองตัวเนี่ยค่ะ

นี่ค่ะหลังสี่โมงเย็นวันนี้หลังหวยออกคนเยอะจริง
คุณผู้ชมค่ะคนก็ไปกราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ภายในวัดสังกระต่ายรวมถึงศาลเจ้าแม่สร้อยทิพย์เจ้าแม่ศรีสุวรรณนะคะ
ชาวบ้านบอกว่ามาขอเลขเด็ดจากต้นโพหุ้มโบสถ์ต้นหนึ่ง
ด้านบนตรงกลางต้นมีตัวเลขสามเจ็ดชัดเลย

เอาชุดดีเอาของเล่นดีเครื่องประดับดีไป
เพราะว่าเขาเป็นสถานที่ที่เปิด
ทั้งวันทั้งคืนบางคนก็มาแก้บนกลางคืนนี้เขาก็มี
คนร้ายก็อาจฉวยโอกาสช่วงกลางคืนนะครับ
ท่านผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าของตำรวจนะครับ
ในการติดตามเบาะแสของคนร้ายนะครับ
แม้ว่าทางวัดทางเจ้าหน้าที่ไม่ได้แจ้งความ
ทางชาวบ้านไม่ได้แจ้งความแต่เจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานนะครับ
โดยชุดสืบสวนของสพเมืองอ่างทอง
วันนี้ลงพื้นที่ไปหาข่าวในจุดเกิดเหตุนะครับ
เพื่อจะล่าคนร้ายที่ใจกล้า
ขโมยชุดไทยไปจากศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ
พันธุ์ตำรวจโทบุญสมใบละมุด
สารวัตรสอบสวนของสพเมืองอ่างทองบอกว่า

มั่นใจว่าคนร้ายต้องเป็นคนชำนาญพื้นที่

อยู่ด้านหลังศาลเจ้าแม่ตะเคียนทอง
เพื่อจะได้หลบมุมกล้องวงจรปิด
ที่ติดอยู่ด้านหน้าเทศบาลตะบนสาราแดง

แล้วก็ลื้อค้นชุดไทยที่ชาวบ้าน
นำมาถวายสารเจ้าแม่ตะเคียนทอง

แล้วก็เครื่องประดับที่สวยงามด้วย
เหลือทิ้งไว้แต่ชุดไทยที่เป็นชุดเก่า

คาดว่าคนร้ายคงจะเอาไปวางขาย

ขณะนี้กำลังเร่งหาตัวอยู่นะครับ

ถึงไม่มีคนแจ้งความก็ดำเนินคดีได้
เป็นคดีอาญานะฮะ